ไปดูเหตุระทึกข้ามจังหวัดค่ะที่บอกว่าข้ามจังหวัดเนี่ยเป็นเหตุการณ์โชเฟอร์ขับรถบรรทุกหกล้อส่งน้ำแข็ง
ปรากฏว่าเมายาบ้าค่ะเจอด่านตรวจของตำรวจที่สภ.วิเชียรบุรีที่เพชรบูรณ์

ข้ามไปไกลสามจังหวัดแบบนี้
ภาพกล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนค่ะ
หนีตำรวจไปสามอำเภอสุดท้ายไปจนมุมนะคะ

สุดท้ายก็ต้องตัดสินใจยิงยางล้อรถหกล้อคันนี้
แล้วจับกลุ่มได้นะคะจับกลุ่มคนขับรถบรรทุกได้นะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นวินาทีที่ตำรวจเขาทำงานนะคะ
ไล่ล่ารถบรรทุกหกล้อส่งน้ำแข็งคันนี้
ขับรถแหกด่านตรวจหลบหนีการจับกลุ่มของตำรวจ
ตั้งแต่สพวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
มุ่งหน้าไปในตัวอำเภอวิเชียนบุรีแล้วก็ไปเฉียวชน
เข้ากับรถจักรยานยนต์ของตำรวจแล้วก็ชาวบ้านยังไม่สำนึกนะคะ
ขับรถหลบมุ่งหน้าไปที่สามแยกวิเชียนบุรีต่อแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ไปทางตำบลผู้เตยค่ะตำรวจเนี่ยก็ไล่ล่าแล้วก็ตั้งด่านสกัด
แต่ผู้ก่อเหตุก็ยังไม่ยอมจอดรถนะคะแหกด่าน
กด่านต่อไปอีกค่ะมุ่งหน้าไปที่อำเภอศรีเทพ
แล้วก็มุ่งหน้าไปที่อำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรี
สุดท้ายก็จนมุมบริเวณรอยต่อระหว่างจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ลบบุรีนะคะ
ตำรวจไล่ไปจนถึงเขตรอยต่อจังหวัดเพชรบูรณ์กับลบบุรี
ซึ่งตอนนั้นตำรวจตัดสินใจเลยค่ะ
พอเห็นว่าไม่มีบ้านเรือนประชาชนแล้วก็เป็นที่เปลี่ยว
ตัดสินใจใช้ปืนที่พกมายิงสกัดเข้าไปที่ยางล้อรถของรถหกล้อคันนี้
สุดท้ายคนขับยอมหยุดนะคะยอมหยุดแต่ยังไม่ยอมลงมาจากรถ
ตำรวจก็พยายามที่จะเจรจาแล้วก็เกลี้ยกล่อมใช้เวลาเกลี้ยกล่อมสักพักหนึ่ง
สุดท้ายก็สามารถรวบตัวคนขับรถได้
ทราบชื่อต่อมาก็คือนายบุญหลายพรมดีอายุห้าสิบปี
ตอนที่ลงลงมาค่ะคุณผู้ชมโอ้โหสภาพนี่โซเซเลยนะคะ
อาการเหมือนลักษณะคนเมายาค่ะ
สุดท้ายตำรวจบอกว่าอาการแบบนี้ไม่น่าจะดีนะคะ
ไปตรวจปัสสาวะพบว่าปัสสาวะปัสสาวะเป็นสีม่วง
เมายาบ้าค่ะก็ยอมสารภาพเนี่ยนะคะ
ตำรวจไปตรวจค้นในตัวไปพบยาบ้าแปดเม็ด
ก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาคือมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ไว้ในครอบครองเพื่อเสพและข้อหายาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ในขณะขับรถพร้อมทั้งควบคุมตัว
ไปส่งพนักงานโรงพักวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ